สำหรับละครบุภเพสันนิวาสถึงแม้ว่าจะลาจอไปแล้ว
แต่กระแสความฮอตความฮิตของทุกตัวละคร

ส่งผลให้นักแสดงของเรื่องหลายต่อหลายคน

มีงานเข้ามามีเงินเข้ามาไม่ขาดสายกันเลยทีเดียว

ตลอดอะคนนี้ฮอตมากมีงานอีเวนต์มีงานพรีเซนเตอร์
ทำให้หนุ่มโป๊ปเนี่ยเป็นนักแสดงคนแรกของเมืองไทย
รวมถึงยังได้มีคิวควงคู่สาวเบลล่านางเอกของเรื่อง
ไปร่วมงานแฟนมิตติ้งที่ไต้หวันลาวและจีนค่ะ

งานนี้มีข่าวลือนะคะว่าคู่พระนางแห่งปีฟันค่าตัวสูงถึงห้าสิบล้านบาทข่าว
ข่าวลือนี้จริงหรือเปล่าไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
ไม่ไม่จริงไม่ถึงหรอกก็เหมือนไปโชว์ตัวต่างประเทศครับ
แต่ก็อาจจะสูงกว่าในประเทศไทยนิดนึงครับ
เป็นครั้งแรกที่ออกต่างประเทศนะครับ

ก็มีลาวมีไต้หวันมีจีน
ผมก็ไม่รู้ว่าคนแรกหรือเปล่าเนอะ

เพราะว่าก็ทำงานแต่ในไทยนะครับ

ไม่ได้คิดว่าจะไปงานแฟชั่นโชว์

แต่ก็ลองดูครับลองเปิดอะไรใหม่ดู
เดี๋ยวนี้ก็รับงานทุกรูปแบบเลยนะ
คนมันจะดังช่วยไม่ได้จริงคุณ
อกจากนี้เจ้าตัวก็ขอเคลียร์ดราม่า
เมื่อแฟนคลับบางกลุ่มจิ้นจนเกินจริง

แถมยังผลักใสให้หนุ่มเวียหวานใจตัวจริงของสาวเบลล่า
ไป in love กับธิสานางเอกในจอ

งานนี้โป๊ปจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
ก็อยากจะคนเราก็มีความอยากเนอะ
หลายคนบางคนก็อยากให้ เบลคบกับเวียพี่เวียอย่างนี้
ก็อยากให้คบกับพี่โป๊ปอะไรอย่างนี้ก็

ตัวผมเองกับเบลล่าเนี่ยก็เป็นพี่น้องที่ร่วมงานกัน แบบดีมากเลยนะครับก็
เราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับ
ส่วนเรื่องเขาจะคิดยังไงก็ไม่เป็นไรหรอกครับคิดได้
แต่ก็อย่าไปว่าคนอื่นอย่าไปกระทบคนอื่นแล้วกันครับ
เนี่ยตอบคำถามน่ารักมาก
ก็อยากให้มันไปกระทบคนอื่นจิ้นได้แหละ
แต่เอาให้อยู่ในขอบเขตของความเป็นจริง

คือเบลล่าเนี่ยเขามีตัวจริงของเขาแล้ว
ก็จิ้นกันแค่แบบพอน่ารักกรุบ